พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคดีเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบปีค่ะออกจากบ้านไปนะคะ
หลังจากนั้นไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในซอยข้างบ้านของตัวเอง
ลักษณะคือนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างรถจักรยานของตัวเองเนี่ยนะคะ
พอลูกสาวอายุสิบขวบไปเห็นโอ้โหร้องไห้เสียใจ
แต่อย่างไรก็ตามก้มลงกราบศพของพ่อแบบนี้นะคะ
นี่เป็นภาพของน้องไหมค่ะคนที่ก้มกราบเนี่ยนะคะ
อายุสิบขวบค่ะก้มลงกราบศพของผู้เป็นพ่อ
ชื่อว่านายสมชายปรีกรานหรือว่าเล็กเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตอยู่กับซอยใกล้บ้านพัก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
จุดที่เกิดเหตุคือซอยนาวี๑หมู่ที่๗
ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจสภคลองหลวงพร้อมด้วยทีมแพทย์และมูลนิธิ
ร่วมกระตันยูไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ก่อนที่ชาวบ้านจะไปพบศพนะคะ
บริเวณแฮนด์ของรถจักรยานยนต์

ภายในถุงมีเหล้าขาวอยู่หนึ่งขวด

เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการตรวจสอบทราบว่านายสมชาย

ซึ่งครอบครัวของผู้ตายเนี่ยสูญเสียอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะเมื่อไม่นานมานี่เองสูญเสียแม่
และทำพิธีชาปนกิจเมื่อวานนี้เองนะคะ
และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจของแม่ของนายสมชาย
นายสมชายก็บ่นว่ามีอาการปวดหัว
พี่สาวก็เลยเอาเงินไปไปหาหมอเอาไปหนึ่งพันบาทนะ

เอาเงินหนึ่งพันบาทที่ได้จากพี่สาวไปซื้อเหล้ามาดื่ม
กระทั่งรุ่งเช้ายาดญาติจะเดินทางไปเก็บกระดูกแม่ที่วัด
มีเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่านายสมชายนั่งเสียชีวิต

ฟังเสียงพันรยาผู้เสียชีวิตค่ะ
มีโรคประจำตัวไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาไม่ค่อย
อ๋อเราสองคนแยกกันอยู่ใช่ไหม
นะ เขามีโรคประจำ
ตัวอะไรไหมพี่ ไม่มันลากูแค่สองวันเอง อืมแต่ว่ากินเหล้าจัด
ตำรวจสภคลองหลวงเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้มูลนิธิร่วมกับตันยูนำศพไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ